มีคดีฆ่าแท็กซี่เหมือนกัน แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเป็นการฆ่าแท็กซี่ถึงบ้านพักของคนขับแท็กซี่เลยนะคะ ค่ะอืม
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงกลางดึก สิบสอง ธันวาคมที่ผ่านมา ตำรวจจับคนร้ายได้แล้วนะคะ
คนร้ายเป็นเยาวชนชายอายุ สิบห้า ปีเท่านั้นค่ะ รับสารภาพว่าเป็นคนลงมือก่อเหตุจริงๆ
สาเหตุที่ทำไปเพราะว่าแฟนสาวถูกลวงให้ไปที่บ้านพักของคนขับแท็กซี่
แล้วก็คนขับแท็กซี่นั้นพยายามที่จะล่วงเกินทางเพศก็เลยคับแค้นใจไปก่อเหตุ
ฆ่าคนขับแท็กซี่ซะเลยนะคะนายเอนามสมมุติอายุสิบห้าปีค่ะ
ทะเบียนสรศรีงองูมมเก้าสองเก้ากรุงเทพเป็นรถคันที่ใช้ในวันเกิดเหตุนะคะ
ไปมอบตัวกับพลตำรวจโทสานิตมหาถาวรผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
นายเอนามสมมุติคนนี้เนี่ยก่อเหตุฆ่านายชมพูขันธุราอายุ สี่สิบเก้า ปี
ชาวจังหวัดยะโสธรอาชีพขับรถแท็กซี่ค่ะ
ฆ่าในบ้านเลยนะคะเป็นบ้านไม่มีเลขที่ซอยรามอินทราห้าแยกสิบเจ็ดเขตบางเขน
เมื่อกลางดึก สิบสอง ธันวาคมที่ผ่านมา พลตำรวจโทสานิตท่านบอกว่า
เนื่องจากแฟนสาวของนายเอกับเพื่อนผู้หญิงรวมสามคนค่ะ
อายุ สิบสามถึงสิบห้า ปีเท่านั้นเองคือนั่งแท็กซี่ของนายชมพู
แล้วก็จากนั้นเหมือนกับพูดจาหยอกล้อกันแล้วก็ชักชวนให้ไปที่บ้าน
แต่ว่าได้ล่วงเกินทางเพศแฟนสาวของนายเอ
แฟนสาวก็เลยไม่พอใจโทรศัพท์ไปบอกนายเอ
นายเอก็เลยหึงหวงแล้วก็แค้นใจ
หลังจากนั้นนายเอก็เลยขี่รถจักรยานยนต์มีอาวุธมีดมาด้วย
บุกไปที่บ้านพักของคนขับแท็กซี่เลยนะคะ
แล้วก็ลงมือก่อเหตุฆ่าขณะที่คนขับแท็กซี่นอนหลับอยู่
แล้วก็รับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาล่ะค่ะนายเอคนนี้บอกว่าลงมือทำ
เพียงลำพังทำคนเดียวฟังเสียงท่านพลตำรวจโทสานิตนะคะ
คือขึ้นรถแท็กซี่แล้วก็มีการพูดเล่นพูดหัวอะไรกันนะฮะ
ในรถแท็กซี่เนี่ย ผู้ตายก็เลย พาน้องๆเนี่ยไปในที่พัก
ไปแล้วก็เกิดมีการล่วงเกินกัน
แล้วล่วงเกินกันแล้วเนี่ยก็ก็อย่างที่เล่าให้ฟังนะว่า
ทางทาง ผู้ต้องหาเนี่ยซึ่งเป็นเด็ก
ก็เกิดความรู้สึก แค้นใจ นะว่าไปจับต้องของสงวนอะไรนี่นะ
ก็เลยใช้ด้วยอารมณ์ด้วยความเป็นเด็ก
มาคนเดียวก็มากระหน่ำทั้งฟันอะไรเนี่ย
จนกระทั่งผู้ตายเสียชีวิต

เบื้องต้นตำรวจได้แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานำ
ส่งพนักงานสอบสวนสนบางเขนเจ้าของท้องที่เกิดเหตุ
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ